พาไปทานกันต่อเนื่องเลยเดี๋ยวจะพาไปอีกที่หนึ่ง
โอ้โหที่นี่นี่เราไปกันมาแล้ว

เมืองชาลวันพูดแบบนี้ก็รู้แล้วว่าที่ไหน

พากันไปที่นี่ผู้สื่อข่าวของเรายังปักหลักอยู่ที่นั่น

ซึ่งจะพาไปรู้จักกับนี่เลยครับ
น้ำพริกปลาร้าสับอบแห้ง

อยู่ที่ตำบลกำแพงดินอำเภอสามงาม
เขาบอกว่ารสชาติแซ่บหลายแซ่บนัว
ไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราครับ
ป้าประนอมสุทัศน์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี
ชาวตำบลกำแพงดินอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร
กำลังเร่งมือทำปลาร้าสับอบแห้ง
หนึ่งในสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อ

มียอดสั่งจองล่วงหน้าจนทำแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนนี้แม่เขาจะเป็นประธาน
คณะกรรมการพัฒนาสตรีของตำบลกำแพงดิน
คุณแม่ก็มองว่ายังมีสตรีในหมู่บ้าน

แล้วตัวเองก็มีภูมิปัญญาในเรื่องของการแปรรูปอาหาร
ก็เลยทำในเบื้องต้นก็คือทำน้ำพริกแกงเผ็ดก่อน

เลยได้ส่งเข้าประกวดและถูกคัดสรรให้เป็น
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของตำบลกำแพงดิน
ก็คือตัวของไข่เค็มต้มสุกนะคะ
จากนั้นก็พอเราเริ่มทำน้ำพริก
แล้วก็มีไข่เค็มที่แตกร้าว
ซึ่งเราคัดออกเพราะไม่ได้คุณภาพ
ถ้าเราให้ลูกค้าทานเนี่ยจะเค็มไป
แม่ก็เลยคิดว่าเออเอามาทำเป็นน้ำพริกไข่เค็มอีก
จากน้ำพริกไข่เค็มก็เริ่มมีน้ำพริกนรก
และหลังสุดเราก็มามองว่าปลาร้าก็น่าทำ
เพราะปัจจุบันปลาร้าเนี่ยไม่ไม่ต้องเป็นภาคอีสาน
ใครก็ได้ยินคำว่าปลาร้านี่ก็น้ำลายสอ
ถ้าเราทำเป็นผงก็จะสามารถอยู่ได้นาน
แล้วก็ส่งออกต่างประเทศก็ได้นะคะ
ก็เลยมีการทำปลาร้าผงขึ้นมา
ปลาร้าสับอบแห้งของตำบลกำแพงดิน

ซึ่งเป็นวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวบ้าน
มาพัฒนาต่อยอดและแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า

ซึ่งมีฝีมือการทำอาหารอยู่แล้ว

จนปัจจุบันปลาร้าสับอบแห้งแม่ประนอม
มีชื่อเป็นที่รู้จักของคนทั้งจังหวัด
รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ
ปัจจุบันเป็นที่รู้จักหมดแล้ว
แล้วเรามีตลาดที่เรียกว่า
ประธานกลุ่มหรือว่าคุณแม่ออกไปขายเอง
ก็จะเป็นตลาดเกษตร
ถ้าไม่ไปลูกค้าถามหาต้องไปตลอด
เป็นน้ำพริกปลาร้าสับแล้วก็ผัดสุกค่ะ

ทีนี้ไอ้ตัวสุขเนี้ยก็มองกันว่า
เราน่าจะ พัฒนาต่อยอดให้เป็นปลาร้าผง
เพื่อที่ส่งออกต่างประเทศก็พกพาสะดวก
ก็ต้องบอกว่าถ้าได้ชิมเราก็ติดใจเลย
จุดเด่นและความอร่อยของปลาร้าที่นี่
คือการปรุงรสด้วยสูตรเฉพาะของแม่ปรานอมนี่แหละค่ะ
ทำให้ปลาร้าสับอบแห้งอร่อยเข้มข้น
รับประทานกับอะไรก็อร่อย
แม่ค่ะการทำปลาร้าแบบนี้นี่มันจะอร่อยหรือไม่อร่อย
มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ ก็

อะค่ะ เพราะถ้าเราอืม

ใส่พอประมาณ ค่ะ ค่ะ ฉุนค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใส่มากไปก็ฉุน ไป ใส่น้อยไป เครื่องก็ไม่ถึง
ส่วนวิธีการทำจะนำปลาร้าที่ผ่านการ
หมักด้วยน้ำเกลือและข้าวคั่วนานห้าเดือน
ปั่นผสมกับวัตถุดิบต่าง
ทั้งใบมะกรูด พริก ตะไคร้ มะขามเปียก กระชายและหอมแดง

นำเข้าเครื่องอบใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นนำออกมาปั่นอีกรอบ
แล้วเข้าเครื่องอบอีกครึ่งชั่วโมง
ก็จะได้ปลาร้าสับอบแห้งรสชาติเข้มข้นแบบนี้ล่ะค่ะ ที่นี่ผลิตทั้งปลาร้าสับแบบดิบขายกิโลกรัมละ สองร้อย บาท
ส่วนแบบอบแห้งกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท โดยส่วนใหญ่จะมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมารับไปขายต่ออีกที
แต่สำหรับลูกค้าทั่วไปที่นี่ก็มีปลาร้าสับอบแห้งแบบซองวางขายในร้านเครือข่ายด้วยนะคะ
นอกจากนี้สำหรับใครที่อยากนำปลาร้าสับอบแห้งเป็นของฝากให้ญาติพี่น้อง ที่นี่ก็จัดเป็นผลิตภัณฑ์รูปลักษณ์สวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
และยังมีสินค้าอื่นๆที่ขายดีไม่แพ้กัน อย่างไข่เค็มใบเตย น้ำพริกไข่เค็ม และน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ